เรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็งุนงงสงสัยกันเหลือเกิน
สำหรับคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิงบ้านเรา
จู่ทั้งคู่โคจรมากลายมาเป็นคู่รักกันได้อย่างไรงงนะเมื่อสาวพี
เนี่ยจริงไม่ใช่เมื่อสาวน้ำหวานเนี่ยจริงเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้ว

แล้วเขาประกาศว่าคบกันเนี่ยมาปีกว่าแล้ว

สาวน้ำหวานเองเพิ่งจะโพสต์สวีทกับแฟนเก่า

อย่างคุณพิมพิมดาสมาชิกวงซาซ่า
พร้อมกับอัปเดตเรื่องแม่ชีกิ๊กมะยุริน

หรือว่าเผื่ออยากจะไปทำบุญกับท่านที่พม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาแบบท่านไปเงียบสงบจริงๆแบบปิดวาจาทุกอย่าง
กำหนดการเนี่ยเจ็ดเดือนก็คาดหวังว่าเจ็ดเดือนจะกลับมานะคะ
ก็ต้องร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะคือแม่ชีกิ๊กตอนนี้เนี่ยถือว่าตัดขาดจากทางโลกเลย
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่คุณพิมซาซ่าเขาออกมาเคลียร์ก็คือก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคบกัน
เริ่มคุยกับสาวน้ำหวานเนี่ยเมื่อช่วงต้นปีแต่น้ำหวานเองเนี่ยเพิ่งจะโพสต์ anniversary กันไป
กับอดีตคนเคยรักคุณปอยซึ่งก็เป็นสาวหล่อเนี่ยเมื่อเดือนมิถุนายน
และคู่นี้เนี่ยเขาคบหาดูใจกันมานานนะถึงสิบห้าปีแล้วก็มีกระแสข่าวว่าเพื่อนของแฟนเก่า
ออกมาแฉแบบยาวเหยียดเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทั้งคู่จะสามารถจูงมือกันฝ่าฟันอุปสรรคไปได้หรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์แล้วกันนะคะ